มีเรื่องให้ได้มาฮือฮากันอีกแล้วนะคะในวงการการเมืองตอนนี้เนี่ยเขาอภิปรายไม่ไว้วางใจกันก็ดุเดือดอยู่แล้ว
ล่าสุดนี้คุณเต้มงคลกิจเขามีฉายาว่าอะไรนะพี่เต้ พี่เต้พระรามเจ็ดอ่า
วันนี้มาแล้วค่ะมาใหม่เลยบอกว่าผมขอท้าชกนายกประยุทธ์
ไม่ได้ท้าชกเป็นเชิงเปรียบเปลยนะ ครับ คือขอท้าชกมวยจริงๆอะ
ท้าชกจริงนะท้า ชกจริงเลยแล้วบอกเลยบอกว่า
ขอเอาตำแหน่งเหมือนเดิมพันใครแพ้คนนั้นต้องลาออก
เต้บอกว่านี่แหละครับลุงตู่คือทางออกของประเทศที่จะไม่ต้องมีใครเสียเลือดเสียเนื้อ
นัดเจอที่เวทีมวยลุมพินี อ่าโปสเตอร์เมื่อสักครู่นี้เนี่ย ค่ะ
เราไปสอบถามดูน้ำหนักมาให้ คือทั้งสองท่านน้ำหนักก็จะสักประมาณ แปดสิบ กิโลกรัม
รุ่นไลท์เฮฟวีเวท ใช่นี่ฮะแต่อายุนี่โอ้โห
อายุก็ต่างกันยี่สิบเจ็ดปีเลยนะ อายุกันพอสมควร
เหมือนมวยไทยแบบว่าสมัยก่อนเลย
เปล่ามือเปล่าพันผ้าก๊อตไม่ต้องใส่นวมใส่อะไรทั้งนั้น
นายกหกสิบเจ็ดผมสี่สิบท่านแก่กว่าผมห่างกันยี่สิบเจ็ดปีน้ำหนักใกล้เคียง
ผมต่อให้ผมใช้มือขวาข้างเดียวแล้วกัน
ส่วนนายกเนี่ยมาเลยมือสองมือเท้าสองเท้าได้หมด
พี่เต้บอกเดี๋ยวพี่เต้ต่อให้ลุงตู่ใช้มือขวามือเดียว
ขอสู้สามยกยกละสามนาที ถ้านายกชนะให้เป็นนายกต่อไป อืม ครับ
ผมจะลาออกจากสอสอแต่ถ้าผมชนะนายกต้องลาออกทันที
แล้วเปิดทางสัญหานายกคนใหม่ ถ้านายกไม่รับคำท้าไม่เป็นไร
แต่ให้ลาออกทันทีเพราะถือว่าไม่ใช่ลูกผู้ชายไม่เหมาะสม
เป็นถึงอดีตผู้นำเหล่าทัพใจไม่สู้ชกกันที่สนามมวยลุมพินี
เป็นมวยคาดเชือกให้เวลานายกตัดสินใจสิบวันอย่า
ห้ามส่งคนชกแทนถือว่าผิดกติกาปล ผมสายตาสั้น
ขออนุญาตใส่คอนแทคเลนส์ ให้เวลาตัดสินใจสิบวันคุณมงคลกิจเนี่ย
โพสต์เฟซบุ๊ควันนี้ยี่สิบสิงหาคมค่ะนั่นก็คือสามสิบสิงหาคม
แต่ท่านผู้ชมครับอันนี้คือคุณมงคลกิจคุณเต้มงคลกิจเนี่ย
เขาโพสต์คนเดียวนะฮะ ยังไม่ได้มีการตกลงตอบรับอะไรนะ
อันนี้คือเป็นฝั่งของคุณเต้คนเดียวอยู่ดีก็เด้งเฟซบุ๊คขึ้นมา
ปึ้งอย่างนี้เลยแล้วก็มีภาพถ่ายที่เคยถ่ายคู่กับลุงตู่ด้วย
เพราะฉะนั้นคำถามมีมาแน่นอนว่าเหตุผลอะไรและต้องการอะไร
เขาบอกว่าเขาคิดมาแล้วเขาไม่ได้ขาดสติไม่ได้วู้วามไม่ได้มือลั่น
บางคนบอกโอ้โหเห็นข่าวเงียบเลยอยากเป็นกระแสหรือยังไง
หิวแสงหรือเปล่า ยืนยันว่าคิดแล้ว พี่เต้บอกว่าเปล่า
เขาบอกเขาคิดมาดีแล้วจริงเขาอัดอั้นกับการบริหารประเทศของนายก
ที่มันล้มเหลวทุกด้าน โควิดเนี่ยคนตายรายวัน ครับ
ยอดป่วยสะสมเนี่ยทะลุล้านแล้ววันนี้อืม
ขอโอกาสเปิดศึกด้วยเกมกีฬานักเลงหางแถวก็แล้วกัน
ไม่กลัวไม่กลัวแบบว่ากระแสหรืออะไรใดเหรอผู้ยงผู้ใหญ่เขาจะมองยังไงไหม
ครับคุณเต้บอกว่าผมไม่กลัวพลังอำนาจมืดอืม
จะมาสะกดลอยตามมาข่มขู่ก็มาเลยมายิงเลยไม่กลัว
ผมไม่กลัวหรอกว่าการออกมาท้านายกต่อยแบบนี้จะขาดคุณสมบัติหรือว่าถูกตัดสิทธิ์จากการเป็นสสเพราะยังไงเวลาสภาชุดนี้ก็
แค่หนึ่งปีกว่าๆอยู่แล้ว อีกอย่างผมเนี่ยขึ้นมาเป็นสสได้เพราะประชาชนเลือกนะครับไม่ใช่สสปัดเศษอันนี้พี่เต้พูดนะคะ ครับเพียงแต่ว่า การเมืองก็คือต้องจบที่สภาแต่สภามันจบยาก เลยต้องใช้กีฬา กีฬาก็คือการชกมวย นะฮะมวยแต่เป็นมวยคาดเชือก
แบบสมัยเก่าแบบนายขนมต้ม นะครับ
ก็เป็นการท้านายกนะครับในฐานะที่เป็นลูกผู้ชายเหมือนกัน
อายุผมได้เปรียบนายกผมเลยจำเป็นที่จะต้องต่อนายก
ส่วนหนึ่งก็คือขอใช้มือขวามือเดียวนะครับ

อันนี้ไม่ใช่เป็นการบันดาลโทษะ อันนี้มีสติสัมปชัญญะครบ
เป็นการใช้กีฬาแก้ปัญหาการเมือง แก้วิกฤตบ้านเมืองอีกทางหนึ่งอีกทางหนึ่ง
ส่วนถ้าท่านนายกไม่รับคำท้าก็ถือว่านายกใจสอ ใจประซิล
เรียกร้องแสดงออกบริหารบ้านเมืองไม่ได้ ถูกต้อง
ตามที่คุณมงคลกิจมองอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ก่อนหน้านี้ก็เคยอยู่พักร่วมรัฐบาลแต่ว่าตอนนี้เขาแยกออกมา ใช่ค่ะ
แต่มาท้าชกท้าต่อยอย่างนี้มันเหมาะสมหรือใช่ไหม
ด้วยวุฒิภาวะด้วยตำแหน่งด้วยอะไรต่างมันใช่ไหม
ส่วนนี้นะฮะ อันนี้เป็นแฟมภาพบอกก่อนนายกไม่ได้เตรียมใส่นวมสู้นะ
อย่างนี้เจ้าแหลม นี่นะฮะ ใช่อ่าใช่ใช่ใช่
ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องที่คุณเต้เขาทิ้งท้ายว่าไงว่าเขาเป็นสอสอประชาชนเลือก
ไม่ได้เป็นสอสอปฏิเสธครับคำนี้มีที่มาที่ไปค่ะ

แล้วก็เนี่ยพอมีประเด็นนี้ที่คุณเต้โพสต์เนี่ย
สสิระก็ออกมาพูดเลยบอกว่าโอ้โหคุณเต้
สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันบ่งบอกถึงวุฒิภาวะเลยนะมันไม่ควรทำ
สอสอเนี่ยต้องมีวุฒิภาวะต้องสุขุมกว่านี้
ในฐานะที่ผมเป็นประธานกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร
ผมขอทำหนังสือส่งฝ่ายกรมทจริยธรรมแล้วกันนะ
ให้ตรวจสอบคุณสมบัติของสสเต้ที่ดูแล้วไม่น่าจะมาเป็นสอสอได้
เพราะตลอดเวลาที่เข้ามาดำรงตำแหน่งก็มีแต่เรื่องทำให้สอสอเสื่อมเสียเกียรติ
คุณศิราพูดแรงเหมือนกันนะคะใช้คำว่าไร้สาระ
แล้วก็ถามไปถึงครอบครัวคุณเต้คือถามถึงคุณพ่อคุณแม่
ทำนองว่าถูกเลี้ยงดูมาแบบไหนอันนี้ดิฉันใช้คำพูดของสสิระนะ
ดิฉันไม่ได้พูดเอง ฟังเสียงดีกว่า
ผมก็ยังสงสัยว่า พฤติกรรมอย่างนี้ฟันของสสเต้เนี่ยครบไหม
นะแต่ถ้าคบณวันนี้ ถ้าพูดอย่างนี้เสมอตลอดไป
หลายๆหนเนี่ยผมกลัว ฟันเต้จะหมดปากนะแล้วก็
กินข้าวไม่อร่อยนะ ขอให้พูดในทางสร้างสรรค์มั่งนะ
ให้ให้เกียรติกับบุคคลอื่นด้วยนะ นี่ถ้าเกิดอยู่ดีเขาคว้างรองเท้าพี่
ก็เคยท้าแล้วแล้วเป็นไงฮะ
ยังไงครับเรามากราบมาไหว้กันนะ เรียกพี่เสระพี่เสระรับหลังไอ้
พูดจาหยาบคายต่อหน้าพี่ศิระพี่ศิระขอโทษ นะ
คนพิกรรมอย่างนี้ มันน่าเชื่อถือไหม
คือเราทำกราฟิกโค้ดคำพูดของคุณศิระที่พูดเอาไว้ในการให้สัมภาษณ์มานะคะ
ที่ฉันไม่กล้าอ่านใช้คำนี้ละกันให้คุณผู้ชมได้อ่านเอา
แต่เนี่ยถอดคำพูดคุณศิระมาว่าค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันนะ
ในการตอบโต้ อ่าก็บอกให้เก็บฟันไว้กินข้าวดีกว่าอะไรประมาณอย่างนี้

กติกาที่คุณมงคลกิจเขาบอกเอาไว้

เหมือนที่คุณอรัชพรบอก
จะใช้มือขวาข้างเดียว เขาจะใช้มือขวาข้างเดียว นายก
ช้ได้ทั้งหมดเป็นมวยคาดเชือกสู้สามยก
กติกาเนี่ยนี่ฮะแต่ก็ฟังกันไปแล้วล่ะนะครับ ค่ะ
คือดูแล้วก็แม่ ผมว่าท่านนายกก็คงไม่ได้ตอบกลับอะไรพวกนี้หรอก
ซึ่งถ้าลุงตู่จะต่อยจริงเนี่ยคนที่จะเป็นพี่เลี้ยงให้ลุงตู่ก็น่าจะเป็นลุงป้อม
ดูภาพที่ นายกท่านเคย ชกมวยโชว์หน่อย นี่เห็นไหม คุณเต้บอกคาดเชือกเหรอ
ต้องลักษณะมวยไทยแบบนี้นี่โอ้โหนี่เห็นไหม อ่านี่ตอนนั้นหน้าทำเนียบเวลาเขามีพวกกิจกรรมต่าง ใส่นวม
มาให้นายกช่วยโปรโมทใช่ไหมฮะ เห็นไหม นี่นี่ ปึ๊กเข้าไป ค่ะ พอได้ไหมพอได้ไหมคะแบบนี้ สเต็ป footwork ได้ไหม อ่า
ต้องเทียบกับพี่เต้พระรามเจ็ดเดี๋ยวจอมาเทียบกันคนละจอเลยใช่ไหม
พี่เต้เขาเคยฟุตเวิร์คของเขาอยู่เวลาต่อยมวย นี่เห็นไหม อ๋อ แต่

แต่ไม่ได้หมายความว่าเราอยากจะให้เขาต่อยกันจริงนะ
แต่ว่าตอนนี้มันมีข่าววันนี้ขึ้นมาท่านก็ฟังเหตุผลจากคุณมงคลกิจเขาอย่างนี้แล้ว
ก็ออกมาพูดว่าโอ้โหอย่างนี้มันก็เกินไปหรือเปล่า

ปัญหาหรือว่าพูดคุยกันในทางอื่นไม่ใช่มาแบบนี้

ใช่ค่ะวันนี้ท่านออกมาตรวจเยี่ยมหอผู้ป่วยโควิด
ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าแล้วก็โรงพยาบาลสนามแสงแห่งใจ
จังหวัดสมุทรปราการนะคะก็มาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่เขามาปฏิบัติงานค่ะ
แล้วก็มาตรวจสอบเรื่องของการขยายพื้นที่
จะสร้างโรงพยาบาลสนามเพิ่มเติมเพื่อรองรับผู้ป่วยด้วย
ที่โรงพยาบาลสนามแสงแห่งใจก็ไปดูความเรียบร้อยเหมือนกัน
รับฟังรายงานการทำงานนะคะแล้วก็ให้กำลังใจกับทีมแพทย์
ดูเรื่องของเตียงที่จะสามารถรองรับผู้ป่วยให้ได้เพียงพอ
แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยสู้แหละเนาะเป็นกำลังใจอย่าท้อแท้
แล้วก็มีการวีดีโอคอลสอบถามอาการผู้ป่วยโควิดด้วยนะคะ
ว่าเรื่องของการดูแลที่โรงพยาบาลเป็นยังไงบ้าง ครับ
คือตอนแรกเนี่ยผู้ป่วยรับสายคิดว่าเป็นทีมแพทย์ค่ะ
เงยหน้าขึ้นมาดูหน้าจออุ้ย ลองดูลองดู reaction ของผู้ป่วยหน่อย

อยู่กับหมอนะลูก สวัสดีค่ะมาอยู่กี่วันแล้ว สวัสดีค่ะ
แล้วก็อาการเป็นไงบ้างวันนี้อาการเป็นไง
ดีกว่าเดิมเยอะแล้วใช่ไหมก็ไม่ต้องกังวลนะอยู่กับหมอนะลูกนะ
นะ หายเร็วนะจ๊ะ แล้วเรียนหนังสือให้สำเร็จนะจ๊ะ
มีงานทำดีๆนะจ้า
คือผู้ป่วยคงคิดว่าคุณหมอวีดีโอคอลมาสอบถามอาการ

ทำไมใช้แอปอะไรคุณหมอเสียงเหมือนลุงตู่จัง
เสียงใกล้เหลือเกินเงยหน้าขึ้นมา
อุ้ย จริงด้วย ลุงตู่จริง
วันนี้ก็ออกไปตรวจเยี่ยมพื้นที่ต่างนะฮะ